ไปดูที่หาดใหญ่สงขลาหน่อยนะครับ
วันนี้มีรายงานว่าที่มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตหัดใหญ่
มีอาจารย์ของคณะวิทยาการจัดการ ติดโรคโควิด สิบเก้า
ทางมหาวิทยาลัยก็ยืนยันนะครับท่านผู้ชมครับ
ตามรายละเอียดที่เขาออกเป็นเอกสารมานะครับ
ก็ให้งดการเรียนการสอนในชั้นเรียนนะครับ
เนื่องจากมีการติดเชื้อโควิดสิบเก้าของอาจารย์นะครับ
ก็เป็นบุคลากรของคณะวิทยาการจัดการหนึ่งคนนะครับ
ซึ่งก็งดการเรียนการสอนงดการสอบด้วยตั้งแต่วันนี้นะครับ
ถึงสามมกราคมหกสี่นะฮะ
งดใช้อาคารเรียนแล้วก็ลานกิจกรรมในคณะวิทยาการจัดการทั้งหมด
เพื่อทำความสะอาดฆ่าเชื้อนะฮะ
ส่วนนักศึกษาหรือว่าบุคลากรหรือว่าอาจารย์ที่อยู่ใกล้ชิดนะฮะ
ก็มีอยู่ทั้งหมดประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบคนนะครับ
ก็ต้องเข้าสู่การตรวจสอบการคัดกรองนะฮะเนี่ยฮะ
ในแชทที่นักศึกษาเขาก็ถามมาว่าเอ๊ะอาจารย์ติดแล้วพวกหนูล่ะพวก ผมล่ะ อืม
นี่นะฮะก็เลยต้องไล่ตรวจสอบกันนะครับก็มีอยู่หนึ่งร้อยห้าสิบคนนะครับ
ส่วนทางโรงเรียนคุณธรรมวิทยาในอำเภอหัดใหญ่จังหวัดสงขลานะครับ
วันนี้ต้องประกาศปิดการเรียนการสอนอย่างเร่งด่วนนะครับ
เนื่องจากมีนักเรียนหนึ่งคนมีความเสี่ยงในการไปสัมผัสผู้ป่วยที่จังหวัดกะบี่
ก็ให้ผู้ปกครองมารับกลับบ้านไปแล้วนะครับ
โรงเรียนก็ปิดเลยนะฮะเพราะถือว่ามีความเสี่ยงนะครับ
ก็ประกาศปิดไปถึงนู่นเลยฮะสามมกราคมปีหน้านะฮะ
เพื่อทำความสะอาดฆ่าเชื้อของเรียนที่เหลือก็ต้องมีการตรวจสอบกักตัวกันต่อไปนะครับ
ท่านผู้ชมครับที่อุบลรัชธานีนะครับ
วันนี้นะครับทางสาธารณสุขจังหวัดแล้วก็ทางผู้ราชการจังหวัดด้วยนะครับ
ได้ร่วมกันแถลงเกี่ยวกับเรื่องของโควิดสิบเก้านะฮะ
เพราะตอนนี้พบผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้าในการระบาดระลอกนี้เนี่ย
เป็นคนแรกของจังหวัดนะฮะเป็นผู้ชายอายุสี่สิบเจ็ดปี
เป็นชาวอำเภอวารินชำราบ เขาเป็นพ่อค้าอาหารทะเลเร่นะฮะ
เร่ขายนะครับมีประวัติเสี่ยงไปซื้ออาหารทะเลจากตลาดทะเลไทย
แล้วก็ตลาดบ่อนเปียปลา ตลาดผักด้วยที่ถนนเอกชัย
จังหวัดสมุทรสาคร ไปมาเมื่อวันที่สิบเจ็ดธันวาคมนะครับ
แล้วตระเวนขายทั้งในพื้นที่จังหวัดขอนแก่นด้วย
จังหวัดนครราชศรีมาด้วยมีอาการคลั่นเนื้อคลั่นตัว
ไปตรวจที่โรงพยาบาลขามทะเลสอที่นครราชศรีมา
เมื่อยี่สิบสองธันวาคมไม่พบเชื้อนะฮะอุณหภูมิเนี่ยตอนนั้นสามสิบหกองศานะครับ
กระทั่งมีผลตรวจยืนยันติดเชื้อโควิด สิบเก้า ออกมาในวันนี้ครับ
ธันวาคมตอนนี้ผู้ป่วยพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลวารินชำราบแล้วนะครับ
ผู้มีความเสี่ยงก็คือภรรยาเขาแล้วก็ลูกของเขานะครับ
ซึ่งตอนนี้ก็ได้นำตัวมาแล้วนะฮะเพื่อจะต้องกักตัวแล้วก็คัดกรองนะครับท่านผู้ชมครับ